ประเพณียามเฮือนของชาวไทยพวนที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเป็นประเพณีที่เกิดขึ้นหลังจากการแต่งงาน
เป็นประเพณีการนำสะใภ้ใหม่ไปทำความรู้จักกับญาติฝ่ายชายหลังจากผ่านงานแต่งงานไปแล้วสามวัน
โดยสมัยก่อนธรรมเนียมปฏิบัตินี้จะเคร่งครัดสำหรับชาวไทยพวน
เพราะถือว่าเป็นการให้เกียรติแสดงความเคารพผู้ใหญ่ของทางฝ่ายชาย
และที่สำคัญประเพณียามเหือนนี้ สะใภ้ใหม่
ยังจะได้แสดงฝีมือการเป็นแม่ศรีเรือนด้วยการทำกับข้าว
ไปให้กับทางญาติผู้ใหญ่ฝ่ายชายอีกด้วย